วันที่สิบสองแล้วใช่ไหมนับถอยหลังไปเรื่อย
ใกล้แล้วนะฮะจะไปหาโชคลาภหาเลขกันที่ไหน
ไปดูกันครับไปดูบรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
คักไปด้วยนักเสี่ยงโชคที่หลั่งไหล
ไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นพระเงินพระทองพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมานะครับ
ตาทองงิ้วรายกุมารทองน้องก้าวไอ้ไข่สามนคร
แล้วก็แม่ตะเคียนทองขนาดสามคนโอบอายุสี่ร้อยปี
ที่นำมาจากอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ

คือรูปปั้นกุมารทองจุกดำสูงเมตรหนึ่งครับ

ตั้งอยู่ด้านล่างของสาราการประเรียน
ซึ่งมีบรรดานักเสี่ยงโชค แห่ไปขอโชคแล้วก็แก้บน
อย่างพี่วิชัยเสนาเพ็งอายุสามสิบห้าปีเขาเป็นชาวขอนแก่นนะครับ

ช่วงนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมถนนขาด
ก็ยังกลับบ้านไม่ได้เขาเองไม่รู้จะไปไหน
ก็เลยแวะมาทำบุญแล้วขอโชคขอลาบ
ถ้าได้รางวัลใหญ่เดี๋ยวจะกลับมาแก้บน

ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูรถแห่กันหน่อยนะคะ
รถขบวนแห่รูปปั้นไอ้ไข่
ไปถวายที่วัดคลองตันรัฐบำรุงที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
นี่เขาเริ่มขบวนแห่ตั้งแต่เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ถือเลิกดีแบบนี้ออกจากบ้านเลขที่สามสิบเจ็ด
หมู่สามตำบลคลองตันบ้านแพ้วสมุทรสาครนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านของสองสามีภรรยา

ส่วนฝ่ายภรรยาชื่อว่าคุณรำพึงค่ะ
สามีภรรยาเนี่ยเขาเปิดร้านเนี่ยเป็นร้านเอ็นดูจังเลยลูก
เขาเปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็แผงขายลอตเตอรี่
มีชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มาร่วมขบวนแห่แบบนี้
คุณดูนะลูกเด็กเล็กแดงทุกเพศทุกวัยมากันตึมเลยนะคะ
สามีภรรยาเขาบอกว่าได้มีการร่วมกัน
โปรยไข่นำโชคสองร้อยฟองนี่แบบนี้ค่ะข้างในบรรจุอะไร
ลอตเตอรี่ที่เขาขายนั่นแหละแจกให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
ต่างคนต่างรีบเก็บไข่นำโชคกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะอืม
มีข้าวกล่องแจกด้วยค่ะชาวบ้านที่มาร่วมงานบอกสนุกสนานมาก
คุณสมศักดิ์เล่าบอกว่าคือตัวเขาเองพิการแขนซ้ายขาด
จากอุบัติเหตุเครื่องจักรบดมือ
ต้องตัดแขนตั้งแต่วัยรุ่นสู้ชีวิตเรื่อยมากับภรรยาสองคน
เปิดร้านขายของชำเล็กจนฐานะดีขึ้นแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้เมื่อต้นปีอะค่ะ
ได้มีการไปขอพรไอ้ไข่ที่วัดสะสี่มุมที่นครศรีธรรมราช
บอกว่าขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาบ
แล้วเชื่อไหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ
เพราะตั้งแต่นั้นมาคุณสมศักดิ์บอกว่า
ขายของขายดิบขายดีขายเทน้ำเทท่าคือเอาไม่ทันนะคะ
ถูกลอตเตอรี่ที่ขายเหลือบ่อยครั้งครั้งละหลักแสนบาท
ก็เลยทำให้เกิดแรงศรัทธาต่อไอ้ไข่
เพราะฉะนั้นก็เลยเช่ามาบูชา
แล้วก็ถวายที่วัดคลองตันราชบำรุงเพื่อให้ชาวบ้านได้ไหว้ด้วยนะคะ

ที่วัดใหม่ครองเจ็กอยู่ที่นนทบุรีนะฮะ
ชาวบ้านไปแก้บนไอ้ไข่สูงเก้าสิบเซนนะฮะที่สาราหลวงพ่อสำเร็จหลวงปู่ทวดนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินทางไปพร้อมกับชาวบ้านแล้วก็เพื่อนเขา
และญาติเขาไปแก้บนด้วยประทัดหนึ่งหมื่นนัด
เพราะว่างวดที่ผ่านมาถูกรางวัลได้เงินไปเป็นแสนครับ
งวดนี้บอกว่าถ้าถูกหลักล้านเดี๋ยวจะเอาประทัดเป็นแสนนัดมาแก้บนอีก
แล้วก็ไปดูที่เลขปลายประทัดปรากฏว่าแม่ตรงกับที่ซื้อเอาไว้ในกระเป๋าพอดิบพอดีเลย